ไปดูบรรยากาศที่งดงามของงานแห่ช้างบวชนาคไทย
พวนบ้านหาดเซี่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันก่อน
ช่วงนี้อยากให้ดูเรื่องของประเพณีเนอะ ค่ะ
ความงดงามทางวัฒนธรรมต่างๆนานาเนี่ยนะครับนี่
แม้ว่าฝนจะตก แต่ขบวนบวชนาคไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
ก็ยังคงจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับภายในวัดหาดเซี่ยว
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยดูสิเต็มไปด้วยความคึกคักความใหญ่โตอลังการ
เพราะมีช้าง แล้วก็มีขบวนบวชนาคเนี่ยโอ้โห ยาวเหยียดเต็มถนนเลยนะครับ
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้าร่วมงานจนแน่นขนาดถนนเลยครับ
งานประเพณีแห่ช้างบวชนาคไทยพวนปีนี้จัดเป็นปีที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วนะคุณ
โดยเฉพาะผู้บวชญาติก็จะแต่งองค์ทรงเครื่องกันอย่างวิจิตรการตานะครับ
ด้วยการนุ่งผ้าม่วงสวมเสื้อกำมะหยี่ประดับสร้อยทอง
แหวนเพชรแหวนพลอยแต่งหน้าทาปากงดงามเขาเป็นกุศโลบายนะ
นาคที่ต้องแต่งตัวให้สวยสดงดงามแบบนี้นะครับ
เป็นกุศโลบายหมายถึงผู้ที่ยังลุ่มหลงกับกิเลสและทรัพย์ภายนอกอยู่
ส่วนการสวมแว่นดำหมายถึงผู้ที่ยังมืดบอดด้วยปัญญา
ยังไม่ได้ศึกษาพระธรรม นี่คือก่อนบวชใช่ฮะและหลังจากบวชแล้ว ความหมายเนอะ
เห็นไหมฮะทุกอย่างก็จะบริสุทธิ์งดงามสวมใส่จีวรนะครับ
และขณะที่ญาติพี่น้องของผู้บวชก็ร่วมขบวนแห่กันนะครับ
แล้วก็ร่ายรำเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน
ซึ่งประเพณีแห่ช้างบวชนาคไทยพวนบ้านหาดเซี่ยวนี้
ถือว่าเป็นการเริ่มงานแรกของเทศกาลสงกรานสุโขทัย
โดยจากนี้ไปนะครับในวันที่แปดก็คือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะ

จะเป็นงานประเพณีสงน้ำโอยทานสงกรานศรีสัชนาลัย
ก็คือส่งน้ำอวยพรนะครับแล้วก็ทำบุญทำทานกัน
แล้วก็งานย้อนอดีตมหาสงครานกรุงสุโขทัย
จัดขึ้นวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ เมษายน
รวมถึงงานประเพณีสงกรานเสื้อลายดอก

ก็จะสนุกสนานจัดขึ้นวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนนะฮะ

แหมจากสุโขทัยคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่โคราชกันหน่อย
นี่ค่ะบรรยากาศการซื้อเสื้อลายดอกรับเทศกาลสงกรานต์
คือตอนนี้เนี่ย เดินไปไหนมาไหนนะเจอแต่เสื้อผ้าลายดอกแบบนี้นะคะ ครับ
ใช่ จัดเต็มเลยประชาชนก็ไปเลือกซื้อกัน เออ
ซึ่งลายที่ได้รับความนิยมปีนี้เนี่ยยังคงเป็นลายดอกชบาใหญ่ ลายดอกกุหลาบ ใหญ่ แบบนี้ ใช่ค่ะ โดยเจ้าของร้านน้องพรบูติก นายพิทยาธรใหญ่สม นี่ฮะ อันนี้สวยอันนี้สวย
ก็บอกนะ บอกว่าเริ่มนำเสื้อผ้าพวกลายดอกเนี่ยมาขายตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคม
ลูกค้าก็มาเลือกซื้อเยอะเลยค่ะในช่วงสัปดาห์นี้
เพราะว่าใกล้จะถึงช่วงสงกรานแล้วไงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลูกค้ากลุ่มบริษัท
หน่วยงานต่างๆ คุณเสื้อแบบนี้มันต้องใส่กันเยอะๆ
นัดกันเป็นแก๊งนัดกันเป็นทีม ใช่ราคาก็ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบนะคะ สวยเลยนะ
เพิ่มเติมนะคุณ มีหลายไซส์ด้วยทุกคุณดู
ใช่ดูสิ ห้า เอ็กซ์ แอล อะเออ big size ก็ใส่ได้เหมือนกันแต่ว่าลายเนี้ยลายพวกเนี้ย ห้า
ต้นมะพร้าวเอ่ยสับปะรดเอ่ยเป็นแนวแนววินเทจหน่อย
ปีนี้ได้รับความนิยมมากขึ้น
แล้วก็นี่แหละชุดไทยนะคะอย่างจงกระเบนผ้าสบายเฉียง
นี่ชุดของไซส์เด็กก็มาเยอะแยะเลย
มีลูกค้าสั่งซื้อกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ก็ถือว่าเป็นไปตามกระแสช่วงนี้ที่เขาฮิตที่เขานิยมกันนั่นแหละ
ทำให้ตอนนี้หลายร้านเนี่ยนะคะขาดตลาดไปแล้ว
มีเพียงแค่ชุดของเด็กที่ยังเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยค่ะ
ถ้าใครจะซื้อเนี่ยเขาบอกว่าต้องสั่งล่วงหน้า สามถึงสี่ วัน
ราคาขายต่อชุดก็ สองร้อยห้าสิบ บาทถึง ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อืมนะครับ

เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกำแพงเพชรก็ร่วมกับชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
โดยชุมชนเทศบาลเมืองกำแพงเพชร
จัดกิจกรรมเดินบรณบรงการเล่นน้ำสงกรานแบบไทยนิยม
ภายใต้ชื่องานว่าสงกรานมงคลก่อพระสายน้ำไหล
ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายนนี้
บริเวณถนนริมปิงหรือว่าถนนคนเดิน

เพื่ออนุรักษ์สืบสารวัฒนธรรมไทย
แล้วก็ประเพณีที่ยิ่งใหญ่อันดีงาม
ซึ่งก็มีการจัดทำซุ้มอุโมงน้ำมนต์

แล้วก็ตกแต่งซุ้มอุโมงด้วยพวงมโหด
อย่างสวยงามอย่างนี้นะฮะพงโหดนะครับ
อกจากนี้ก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม
และการจำหน่ายอาหารถิ่น สามสิบ ร้านด้วยกันครับ
สำหรับพวงมโหดทำจากกระดาษสีนี่
เป็นพวงระยะใช้ตกแต่งสถานที่
ตามงานบวชงานบุญแล้วก็นับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น

ยังคงอนุรักษ์ไว้อย่างเหนียวแน่นด้วยนะครับ
ประเพณีดีงดงามแบบนี้เนอะ

คุณผู้ชมก็บอกว่าอยากกลับบ้านแล้ว
เห็นคุณทวีโชคส่งมาโอ้อยากกลับบ้าน
ส่วนที่เชียงใหม่หน้าก็แต่งตัวแบบนี้ค่ะ
แต่ขี่คอช้างขี่ม้า

ก็แล้วแต่นะครับช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของ
ประเพณีปลอยสังลองที่งดงามจริงนะครับ